ในการแพทย์เนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องรอระยะเวลา

จะต้องมีการกายภาพบำบัดเนาะ

เพื่อเสริมให้ให้ให้กลับมาใกล้เคียงปกติ
นะครับ กระทบกระเทือนประสาทด้านอื่นทางด้านสมองอะไรไหมคะ เรา

เหตุการณ์วันนั้นก็คือพี่ไปดูหนัง

ก็ไปดูหนังแล้วก็ไปรับเขา

เราไปดูหนังที่เซ็นทรัลใช่ไหมในห้างเนี่ย ร้านไอติมอะไรมันก็ปิดหมดแล้ว
เพราะว่าเป็นสาขาที่ใกล้บ้านของน้องกวาง
ก็เดินออกมาจากตรงจากแม็กมันจะมีประตูอยู่สองประตูเราก็เดินออกมาประตูหนึ่ง ก็เห็นพี่เสก จังหวะนั้นก็เห็นพี่เสกเดินมาพอดีกับผู้ติดตามเขา สี่ผู้ติดตามสามพี่เสกหนึ่งเป็นสี่คน เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะ
ว่าเรามากับลูกเขาก็เห็นพี่เสกเขาเข้ามากอดน้องกวางทีนึง

ตบชกจนบีล้มไป

เพราะว่าพี่เป็นคนถ่ายรูปนั้นไว้
สะพายกระเป๋าเงี้ยพี่ก็หยิบโทรศัพท์มาถ่าย

พี่ก็บอกว่าอย่ามาแย่งโทรศัพท์นะอย่ามาโดนตัว

เพราะว่าเห็นทะเลาะกับคนนี้

ตัวพี่ก็เปิดประตูรถของพี่ออกมา
เพื่อจะโยนโทรศัพท์กับกระเป๋าสะพายเนี่ย

แล้วก็เอาประตูรถเนี่ยจับมากระแทก

พี่แจ้งความ ไปตาม

ที่เป็นคนแจ้งอีกที

การตั้งข้อหามันไม่ใช่เราเป็นคนตั้ง
อันนี้เราไม่ได้เป็นคนพูด พี่เสกเขาอ้างบอกว่า
ที่เขาทำอย่างนั้นเพราะว่าบีด่าแม่เขา
อันนี้พี่ยืนยันว่าบีไม่เคยด่าพ่อแม่

หมายถึงว่าเขาด่ากันแฟนคลับกับแฟนคลับด่ากันเองอะค่ะ

คือให้เขาแคปมาหลักฐาน

ซึ่งจริงแล้วคือไม่ใช่บีไม่ได้เกี่ยว

จะทำใครเขาไม่ควรทำต่อหน้าลูก

มันแบบมันก็ไม่ยุติธรรมกับเด็ก
อย่างพี่เสกบอกว่าเชื่อว่าน้องกวางน่าจะเข้าใจว่าเพราะอะไรตัวพ่อถึงทำกับผู้หญิงนั้นแบบนั้นตรงส่วนนี้จริงๆเราได้มีการคุยกับน้องกวางไหมว่าเขาเข้าใจจริงๆไหมหรือว่ายังไง ไม่การไม่ค่อยได้คุยว่าเข้าใจไม่เข้าใจอะไรแต่การคิดว่าน้องกวางคงคิดได้เองว่าอะไรเป็นอะไร
ออกสื่อไม่ชอบให้คนเจอพบเจอหรืออะไร
เขาจะเป็นแบบก็คือล็อกสตาร์คือแบบ
ไม่ได้สังคมแบบนี้อะค่ะ นี่
นี่เขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนละคน

การไม่ทราบว่าเขากลับมาใช้หรือเปล่านะ
แต่ว่าอาการเนี่ยมันมีเอฟเฟคจากยาอยู่แล้ว